ที่บอกไปว่าวันนี้อากาศดีถือว่าเป็นข่าวดีของคนกรุงเทพมากเลย

รวมไปถึงข่าวดีของทุกคนในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
สำหรับอาการป่วยของคุณปอทฤษฎี
ที่บอกว่าอาการดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ส่วนความคืบหน้าข่าวดีอีกขั้นนะคะก็คือแพทย์เนี่ย
งดใช้ยากระตุ้นความดันแล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่คุณปอป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤตนั่นเองค่ะ
โดยตลอดทั้งวันนะคะยังคงมีสื่อมวลชนเฝ้าติดตาม
ความคืบหน้าอาการป่วยของพระเอกชื่อดัง
เช่นเดียวกันกับกำลังใจจากญาติพี่น้องแฟนคลับนะคะแล้วก็เพื่อนพ้องในวงการ

เมื่อวานนี้พิเศษหน่อยนะคะเห็นไหม
คุณผู้ใหญ่ทั้งหลายโอ้โหเยอะมากเลย
นั่นก็คือเป็นเพื่อนข้าราชการกว่า สามสิบ คนของคุณพ่อสงวนค่ะ
เดินทางมาไกลมาจากจังหวัดบุรีรำ
เพื่อมาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวสหวง
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงอย่างพระเต๋าอดีศรค่ะ
ซึ่งก็บวชอยู่ที่วัดพระรามเก้านะคะพร้อมกับพระสงฆ์อีกสองรูป
มาสวดบทโพชังคปริศ
เพื่อส่งต่อบุญให้กับอาการของคุณปอนั้นดีขึ้นค่ะ

ก็ออกมาเผยถึงความคืบหน้าของปทฤษฎี
จากคำบอกเล่าของภรรยาคุณโบแวนด้าค่ะ
บอกว่าอาการโดยรวมของคุณปอยังทรงตัว

แพทย์ก็เลยงดให้ยากระตุ้นความดัน
แต่ว่าต้องให้ยานอนหลับเพื่อให้คนไข้ได้พักผ่อน
แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนอาการอื่นๆ รวมถึงวิธีการรักษาขั้นต่อไปนั้น
จะให้รอแพทย์ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกันนี้ก็ยอมรับว่าครอบครัวรู้สึกกังวลว่า
ถ้าพระเอกหนุ่มรับรู้อะไรมากขึ้นแล้วก็จะคิดมากค่ะ โบเขาเข้าไปก็ยังยังอาการคงทรงอยู่ เพียงแต่ว่า
สิ่งที่ใหม่ก็คือไม่ต้องใช้ยากระตุ้นความดันแล้ว การตอบสนองก็ดีขึ้น นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มฝึกหายใจเอง คือเริ่มให้หายใจทางจมูก มียังมีอยู่ค่ะต้องเป็นระยะยัง
ใส่แล้วก็ ใช่ยังใช้ยังใช้อยู่ครับนอกนั้นก็ทรงทรงไม่มีทรุด เครื่องให้ ออกซิเจน
เหมือนเดิมครับยังต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอด
อันนี้เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะมี มาบอกเอง
ในแง่ของความรู้สึกนะคะของคนใกล้ชิดและรอบตัวเนี่ย
มันต้องอดหวั่นไหววิตกกังวลไปไม่มากก็น้อย
เพียงแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าตั้งแต่ระยะเวลาที่
ปอเนี่ยเขานอนรักษาตัวมาเนี่ยสามสิบกว่าวันแล้วสามสิบหกวันแล้วเนี่ย

ความรู้สึกนั้นก็ยังยังดีขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ก็ยังไม่หมด ยังไม่หมดห่วงซะทีเดียว